คุณผู้ชมค่ะจากสาวสวยน้องพีคนะคะ
อนุโมทนาบุญกับพี่แมททิวดีนกันต่อดีกว่า
ก่อนหน้านี้ต้องเรียกว่าพระแมททิว

สิ้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชม
ตอนนี้เรียกพี่ได้แล้วศึกเรียบร้อยแล้วนะคะ
เดินหน้ารันงานในวงการต่อแล้วค่ะ

เมื่อวานนี้ค่ะพี่แมททิวออกอีเวนต์
เจ้าตัวเปิดใจถึงเรื่องที่ตัดสินใจบวช
เอาจริงหลายคนก็อยากรู้นะทำไมจู่บวชนะฮะ

แต่มันติดภารกิจหลายอย่างก็เลื่อนไปเลื่อนมา
แต่พอช่วงจังหวะที่ได้บวชนี่นะเป็นโอกาสดีพอดี
ก็เลยตัดสินใจเข้าศึกษาพระธรรมเป็นเวลาสองสัปดาห์คุณผู้ชม
แล้วก็เลือกวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารที่เชียงใหม่
เพราะว่าอยากจะสงบจิตสงบใจจริง
ช่วงที่อยู่ในผ้าเหลืองรู้สึกสงบมากค่ะ

ตอนนี้ศึกออกมายังติดนะติดปฏิบัติสมาธิสวดมนต์สม่ำเสมอค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะพี่แมทเองก็เล่าถึงโมเมนต์ที่ช่วงที่ปลงผมแล้ว
แล้วน้องดีแลนด์ลูกชายไงน้องเดมี่ลูกสาวเกิดแปลกใจว่า

เจ้าตัวก็เลยอธิบายให้ลูกทราบในตอนนั้นด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปฟังพี่แมทเล่าให้ฟังหน่อยจ้า
สำหรับดีแลนก็เตรียมเขาไว้แล้วก็บิวต์เขาว่าโอเคว่า
ว่า daddy กำลังจะไปทำสิ่งนี้นะเพื่ออะไรนะ
แล้วมันจะเป็นยังไงเราจะไม่ได้คุยกันเราไม่ได้เจอกันแบบหลายวัน
ทั้งคู่ก็แปลกใจตอนที่ที่ปลงผมเรียบร้อยแล้ววันแรกก็คือโอ้โห
ลุคเป็นอีกแบบนึง จำไม่ได้
อาจจะเคยเห็นบางรูปที่ที่เดมี่ยืนมองผมตอนที่ผมเป็นเป็นนาคนะฮะ ใครอะ ค่ะ
ไม่มีคิ้วไม่มีผมอะไรอย่างนี้ก็
ก็แปลกดีแต่ว่าพอได้ยินเสียงแล้วก็โอเค
ช่วงที่อยู่ในวัดก็คือมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความคิด
เราก็ตัด โซเชียลมีเดียออกทุกอย่างเป็นสิ่งที่ดี
ทำให้เราเห็นว่าบางทีเราอยู่กับพวกมือถือพวกเล่นในนี้เยอะ
มันทำให้เราเครียดนะโดยที่บางทีเราคิดว่ามันเพลิน

สติอยู่กับแบบว่าสมาธิตัวเองนานมันทำให้เราเหมือนใช้ชีวิตช้าลงนิดนึง
เราจะมองเป็นสเต็ปมองเป็นช็อตมีการวางแผนมากขึ้น
อย่าทิ้งมันนะอย่าทิ้งตรงนี้ไปนะ
เพราะว่าเราอุตส่าห์ไปบวชไปอยู่ในผ้าเหลืองแล้วเป็นหลายวันเป็นอาทิตย์
ก็พยายามนำตรงนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้
บวชแล้วก็มีสิ่งดีตามมานะคุณผู้ชม
อีกสองสัปดาห์พี่แจ๊คพี่แจ๊คจะได้เป็นป้าแจ๊คแล้วนะ
ไปรับขวัญหลานได้เลยเพราะว่าหลานจะลืมตาดูโลก

แล้วก็บอกเลยว่าตื่นเต้นมากมีเลิกคลอดเรียบร้อยแล้วนะ
เดี๋ยวมาบอกอีกทีส่วนเรื่องเพศเราอยากรู้
เขายังไม่บอก ไม่รู้ลูกสาวหรือลูกชาย ลูกสาว
เหมือนกันคุณผู้ชมเอาเป็นว่าลุ้นนะคะแล้วก็ขอให้น้องแข็งแรงมาก

แต่เราก็แบบว่าน่าจะเป็นหลานสาวนะเพราะว่าลีเดียเขาสวยขึ้น

แต่เราแต่เราแอบคิดว่าเป็นลูกชาย
แบ่งเป็นสองทีมแล้วกันแล้วเดี๋ยวตอนเฉลยจะได้แบบว่าสนุกสนานกันเนาะ ใช่ค่ะ